กลับไปติดตามอีกครั้งหนึ่งกับทางด้านของคุณอรพันธ์ขันทองคำนะครับ

แต่ว่าอีกประเด็นนึงนะคะนั่นก็คือสัตว์ตัวอื่นๆที่อาศัยอยู่บริเวณที่วัดป่าหลวงตาบัวแห่งนี้
เราสังเกตเห็นสัตว์ส่วนหนึ่งนะคะ ปรากฏว่ามันอยู่อย่าง ไม่มีอาหารกินนะคะ
ตอนนี้อาจจะเข้าสู่ในช่วงของการอดอาหารแล้วก็อาจจะขาดแคลนอาหาร
ซึ่งน่าเป็นห่วงนะคะว่าสัตว์เหล่านี้เองจะอยู่อย่างไร
วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับท่านผอเตือนใจนุชดำรงนะคะว่า
จะมีวิธีการจัดการกับสัตว์ไม่ว่าจะเป็นม้าหรือว่าเก้ง
อย่างที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้อย่างไร จะจัดการยังไงคะท่าน

ในการที่จะบริจาคเงินหรือว่านำอาหารของสัตว์เหล่านี้

ค่ะ ค่ะแล้ว สัตว์อย่าง เช่นที่ไม่ได้เป็นอยู่ในส่วนคุ้มครองเนี่ย
ทางกรมอุทยานจะดำเนินการยังไงคะ?

เราก็จะเริ่มดำเนินการในการวางแผนในการขนย้าย
เท่าที่เราสืบเห็นนะคะในสายตา
เนื่องจากพื้นที่ของวัดเนี่ยมีประมาณพันกว่าไร่นะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะเริ่มวางแผนปฏิบัติการ
แล้วก็มีนกเงือกนะคะ มีหมานะคะวัวแดงนะคะ แล้วก็มีเก้งกวาง
ก็จะคงจะเริ่มปฏิบัติการในช่วงบ่ายนี้เป็นต้นไปอะค่ะ
อย่างที่ท่านผอพูดไปนะคะว่าวันนี้เราสามารถตรวจยึดสัตว์ป่าคุ้มครองอีกส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นนกเงือกนะคะ
แล้วก็รวมไปถึงยังตรวจพบอีกด้วยว่าพบเสือโคร่งเพิ่มขึ้นมาอีกสองตัว
ซึ่งต้องตรวจสอบใช่ไหมคะว่าอยู่ในการจดทะเบียนของกรมอุทยานหรือเปล่า
ขณะนี้นะคะที่ที่วัดแจ้งกับเราที่เราฝากเฝ้าไว้นะคะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตัว
ขณะนี้เรานับเพิ่มได้แล้วนะคะว่ามีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าตัว เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะคะว่าไม่ได้แจ้ง
นะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้ทางกรมก็ต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าสองตัวที่เพิ่มมาเนี่ยเป็นเสือที่ได้เพิ่มจากการเกิดจากพ่อแม่พันธุ์ที่อยู่ในหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตัวหรือไม่
เขามาหรือไม่มาจากกรงคอกนี้นะคะ ถ้าไม่ไม่ ค่ะ
ไม่ใช่มันก็นำไปสู่การว่าแล้วมาจากไหน
มีเจตนาครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
และนี่ก็เป็นสิ่งที่เชื่อว่าทุกคนสงสัยเหมือนกันนะคะ
ก็นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะ
ส่วนวันนี้เองค่ะเจ้าหน้าที่ยังคงปูพรมที่จะเข้าค้นตรวจยึดสิ่งของที่ผิดกฎหมาย
เจ้าหน้าที่เชื่อนะคะว่าน่าจะมีอะไรมากกว่าเครื่องลางของขลัง
แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงข่าวค่ำของไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ
อรพันธ์ขันทองคำรายงานค่ะ